จะพาไปดูกันหน่อยกับการปลูกเสกวัตถุมงคลให้กับชาวต่างชาติ
จงมีอิทธิฤทธิ์ให้มีสง่าราศีอยู่ยงคงกระพันฟันจริงไม่เข้า โอ้โห ที่เห็นอยู่เนี่ยเข้มขลังจริงๆนะ
พวกของวัตถุมงคลต่างต้องไปปลุกเสกที่เมนเผาศพกันเลยเหรอ
เห็นแล้วน่ากลัวอยู่นะเนี่ย

ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าพุทธแตมจี
เธอเป็นสาวตัวแทนจำหน่ายวัตถุมงคลชาวเวียดนาม
เดินทางมาหาอาจารย์กาวินมนพระมุณีแห่งสำนักพระโยคีโกมเซ็นสังเก
ในจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อให้ทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล
ตรงนี้เลยตรงเมนเผาศพนี่แหละ
มีอะไรบ้างอะเท่าที่เห็นชัดเลย
ตุ๊กตาเทพสีพึ่งน้ำหอมลูกกรอก
ลูกกรอกเหรอ อ๋อแล้วแม่ ใช่ อ้าวแม่ใช้ให้ลูกกรอก
ไม่ใช่กรอกน้ำลูกกรอกแบบที่แบบเป็นวัตถุมงคลน้องใบตอง
และยังมีผีพรายกุมารนะใส่ถาดที่แบบว่าเอาไว้เผาศพนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นไง
พร้อมทำพิธีปลุกเสกทั้งแบบไทยบาลีและภาษาเวียดนามด้วย
มีเขาว่าอย่างนั้นทำแบบตามตำรา

เขาบอกว่ามีการไลฟ์สดด้วยนี่ทันยุคทันสมัย
ไลฟ์สดให้ชาวโลกออนไลน์ได้ติดตามกันอีกต่างหาก
ที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ห่างไกลเนี่ยได้ติดตามและได้สามารถเข้าซื้อกันได้ด้วยยังไง
ชาวเวียดนามเขาบอกว่ามีความเชื่อเรื่องของวัตถุมงคลอยู่เหมือนกันนะ
ในการนำมาปลุกเสกที่สำนักพระโยคีแห่งนี้
ผู้ที่เช่าบูชาเนี่ยเขาบอกว่าได้ไปแล้ว
มันจะเสริมเรื่องเมตตามหานิยมเสริมดวงเสริมโชคชะตา
แล้วหลังจากพิธีนี้นะเขามีการจุดประทัดขอเลขมงคลด้วยไง
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันในเมื่อคนจุดเขาเป็นตัวแทนจากทางฝั่งเวียดนาม
นี่จะเป็นแนวทางล้าบานไทยหรือเป็นล้าบานเวียดนาม

หรือจะเป็นล้าบานเพื่อนบ้านเราอย่างที่สปลาว

คือเราก็ไม่ได้ติดตามเฉพาะล้าบานไทยไง
มันมีฮานอย เห็นไหม

เราต้องกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านบ้าง
บางทีไปฮาหน่อยเนี่ยฮาน้อย สักหน่อย
หาไม่ออกแล้วตอนนี้ไม่ออกสาวค่ะ